มาดูต่อกันที่คู่นี้กันบ้างดีกว่ายังไม่ได้ชัดเจนเท่าคู่ณเดชน์ยา
ย่าหรอกแต่หลายคนก็เชื่อว่าหลังจากนี้ก็น่าจะมีความเพิ่มเติมความชัดเจนมากขึ้นเรื่อยๆนั่นเองนะคะ
น้องใหม่กับพี่เต๋อนั่นเองค่ะเมื่อช่วงวันเกิดของน้องใหม่ดาวิกาที่ผ่านมานี้
ก็พาคุณแม่รวมไปถึงบรรดาญาติสนิทมิตรสหาย
ไปเข้าเฝ้าสมเด็จพระสังฆราชเพื่อขอพรเพื่อความเป็นสิริมงคล
เจ้าตัวบอกเลยว่าพี่เต๋อเนี่ยเป็นธุระจัดการให้ทุกขั้นตอนเลยค่ะ
จะเป็นอะไรจะใช่แหวนเพชรที่นิ้วนางข้างซ้ายเลยหรือเปล่า
ไปฟังเจ้าตัวเฉลยกันดีกว่าค่ะ

วันนั้นใส่แหวนไปเยอะแล้ววงมันพอดีอะไรอย่างนี้
ค่ะ แล้วพี่เต๋อมีซื้อเพชรให้ไหมคะ อืม

ก็เห็นกันในรูปนั่นแหละค่ะ เป็นปีที่สอง ที่พี่เต๋อ ได้มาอยู่วันเกิดเราอวยพรใช่ไหม ใช่ค่ะ
ใช่ใช่

ความสุขนี้มันออกมาจากดวงตาแล้วก็รอยยิ้มของใหม่เก็บเอาไว้ไม่อยู่จริงๆเลยนะคะ